เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาจู่เนี่ยมีอะไรตกมาตุ๊บหน้ารถ
ลงไปดูคนตายครับ เฮ้ย
แล้วกล้องหน้ารถจับภาพไปได้
เลยครับ นี่ไงหล่นมาแล้วอันนี้ เห็นไหมฮะ ตอนแรกเอ๊ะของหล่นหรือเปล่า ค่ะ
อันนี้เส้นบางนาตราดหรือว่าถนนเทพรัฐนะฮะ
ก็วิ่งไปมุ่งหน้าไปยังแถวบางพลี

แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างตกลงมาจากสะพานลอย

ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ

อันนี้คือสะพานลอยคนข้ามนะฮะช่วงปากซอยบางนาสามสิบเก้าตรงแถวบางแก้วบางพลี
นี่แหละครับนะฮะนายทิตินันเรืองโอชาอายุสามสิบเก้าปีคนขับรถเก่ง
เขาบอกว่าระหว่างขับออกมาจากปั๊มเนี่ยก็อยู่เลนขวาช่องทางคู่ขนานจะมุ่งหน้าไปบางพลี
พอถึงจุดนี้มันมีเสียงตุ๊บดังอยู่หน้ารถฝั่งซ้าย
ตอนแรกคิดว่าไอ้ก้อนหินหรือเปล่ามีอะไรตกมาใส่จอดรถดูอ้าว คนฮะ
แทกรถเห็นไหมยุบเลย โอ้ นะฮะมีคนนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้น
เขาก็เลยย้อนกลับไปดูภาพวงจรปิดอ๋อเขาตกตอนแรกนึกว่าเราเขาชนหรือเปล่าไง
ก็ย้อนกลับไปดูอ๋อเขากระโดดลงมาแล้วก็มากระแทกกับรถนะฮะ

คือก็โชคดีมันมีกล้องหน้ารถไม่ งั้นก็ต้องสืบกันค่อนข้างนานเหมือนกัน ค่ะ
ถือเป็นข่าวเคราะห์แหละเพราะว่าตำรวจก็ต้อง

ถูกต้องฮะนะครับหลังเกิดเหตุนะฮะก็พบว่าผู้ตายเนี่ยคือ
นายไซทูลอายุสี่สิบเก้าเขาเป็นชาวเมียนมาร์ครับ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่แขนขาหักหมดเลย
รถเก่งคันนี้ทะเบียนดชดานหนูแปดหกเจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับ
สภาพก็อย่างที่เห็นก็โดนกระแทกไปกระจกมองข้างก็หักไปด้วย
เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้ตายคงจะเครียดปัญหาชีวิต
หรือเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ยังหาญาติไม่เจอเพราะว่าคงจะเครียดแล้วก็คิดสั้นมากระโดดลงมา
ฆ่าตัวตายแบบนี้ตอนนี้กำลังประสานหาญาติอยู่

ใครเป็นญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะก็สามารถติดต่อไปได้ที่ตำรวจเลยนะครับ
ชื่อว่านายไซทูลนะฮะผู้เสียชีวิตสัญชาติเมียนมานะครับ